ที่จังหวัดสตูนเขาก็เลยพากันออกไปเก็บผักเหรียงในป่าขาย

เฮ้ย นี่ทางภาคใต้ไงพูดถึงผักเหรียง

จริงบางคนเขาก็ไปต้มกะทิทานกับน้ำพริกก็มีเหมือนกัน

ใช้พื้นที่โดยรอบที่ติดเชิงเขาเนี่ยนะที่จะมีต้นเหรียงเนี่ยเยอะมาก
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เข้าป่าไปเลยไปเก็บผักเหรียงที่เขาเก็บฝักนะ
ฝักเหรียงที่มันหล่นลงมาจากต้นเอาไปเพาะขายเป็นรายได้เสริม
ซึ่งเขาบอกว่าฝักเหรียงเนี่ยนะจะมีในช่วงฤดูแรง
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปี ยังมีโอกาสเก็บกันได้อยู่
คุณสุวรรณาพรมแก้วชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าทุกปีช่วงหน้าแล้งเนี่ย
จะหยุดกรีดยางและเข้าป่าไปเก็บเนี่ยค่ะ
นี่คือฝักลูกเหรียง ฝักลูกเหรียงนะแล้วก็เอามาเพาะขาย
พอเก็บมาแล้วจะมาปอกเอาเมล็ดใส่ตะแกลงแล้วร่อนเพื่อเอาเศษของเปลือกออก
ส่วนการเพาะนะเขาจะนำเมล็ดมาตัด
จากนั้นก็เอาไปแช่น้ำหรือเอาไปฝังในฟางที่เปียกชื้นนะคะ
เพื่อให้น้ำมันให้มันออกหน่อสิ เพื่อจะให้มันออกแทงออกมาออกหน่อ มา อ๋อ ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันก็คือเอาไปแช่น้ำเหมือนเมล็ดถั่ว
เวลาจะปลูกอะคล้ายอย่างนั้นซึ่งมันจะออกหน่อเป็นเปลือกสีดำ
ด้านในเนื้อจะเป็นสีเขียวแล้วลูกเหรียงเนี่ยนะ
จะมีรสชาติกลิ่นคล้ายสตอ นั่นแหละ จริง
ซึ่งเขาจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท อ่า ค่ะ
จะมีพ่อค้าประจำมารับซื้อกันแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยง
มันจะมีกลิ่นและความมัน โอ้อันนี้ผมชอบมาก
กลิ่นคล้ายสตอนี่แหละนิยมนำมากินกับอะไร
ลูกเหลียงดอง โอ้โห เออน้ำพริก น้ำพริก อุ้ย
ลูกเลี้ยงดอง หรือว่าใส่แกงคั่ว
หรือเอาไปดองอย่างที่คุณชนะบอกดองแล้วส่วนใหญ่เขาจะกินกับขนมจีน
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบมันมันออก มาเหมือนถั่วเฉยๆอะ เหมือนอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นฝักหน้าตาแบบนี้
เป็น ก่อน แล้ววิธีการที่จะไปเพาะขายทำยังไง
แล้วก็ไปให้มันมีรากงอกออกมาแล้วค่อยไปวางขาย
แล้วก็แช่น้ำให้รากมันงอกเหมือนถั่ว

ราคาก็อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท

แต่ละปีเนี่ยมีรายได้จากการเก็บลูกเหรียงนะ

ดิฉันนึกออกเลยที่เอาไปแบบผัดเผ็ดอะ

บางคนเขาใส่คล้ายแบบผัดไปกับคั่วกิ้ง

เห็นไหมอยากกินอาหารใต้